ความน่ารักความแปลกความเก๋นะคะ
พูดถึงเรื่องของการจะทานอาหาร
เราอาจจะต้องมีพวงเครื่องปรุง
ใช่โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว
อ่าเป็น เครื่องปรุงนะจริง
มีน้ำปลามีพริกอะไรก็ว่ากันไป

แล้วภาชนะที่ใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก้วหรือพลาสติกจ้ะ
แต่เนี่ยที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย

โอ้ย สงสาร

ขวดนมหายมาอยู่นี่นี่เอง

เขาจะคว้าขวดนมดูดไหมฮะ
เราควรทำไงดีฝากเตือนไหม
เด็กและสตรีมีคันไม่ควรดูข่าวนี้นะครับ
ใช่ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
อ๋อเหรอ ไม่งั้นเดี๋ยวหยิบขวดผิด ดูได้

ต้องบอกว่า ไตวายเลยนะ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
ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานของท่าน

ขวดนมแบบนี้นี่มันขวดนมของเบบีทารกของเรา

ดิฉันเข้าใจว่ามันพอจะปรับกันได้แหละ

คุณพ่อก็อาจจะแอบเอาไปกินได้เหมือนกันนะ
คุณพ่อคงชินกับการล้างขวดนม

เอาเป็นว่าแต่ละร้านเขาก็มีไอเดียที่มันเก๋ไก่

ร้านนี้เขาก็อาจจะเออเห็นว่าขวดนมอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว

ถูกไหมก็มาล้างแล้วก็ทำไปเป็นเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไร

งั้นก็แปะไว้ข้างขวดว่าขวดนมแต่คือน้ำปลา